ของการเดินเรือในทะเลนะครับคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วย
เพราะว่าจากเหตุการณ์เรือเฟอรี่ล่มนั้นตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอยู่สี่ราย
แต่ว่าก็ยังหาไม่เจอทั้งหมดเนี่ยสิบหกนะฮะช่วยมาได้แล้ว
เสียชีวิตหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะปฏิบัติการค้นหายังคงค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยย้อนกลับไปเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณสี่ทุ่มของวันเสาร์ที่ผ่านมา
คลิปที่เห็นเป็นคลิปจากโทรศัพท์มือถือของหนึ่งคนที่ประสบเหตุนะที่อยู่บนเรือเฟอรี่ลำนั้นก็เห็นว่า
ก็บอกว่าออกจากท่ามเรือท่าเทียบเรือที่อำเภอกเกาะสมุยที่สุราช
่งหน้าไปยังอำเภอดอนศักดิ์แต่ว่าไปเจอคลื่นลมแรง
ทำให้เรือล่มระหว่างเกาะสี่กับเกาะห้า
ซึ่งห่างจากเกาะสมุยไปประมาณห้าไมล์ทะเล
หรือก็สักประมาณเกือบสักสิบกิโลได้
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจนะฮะตำรวจน้ำส่งเรือตรวจการพร้อมกับเรือราชาเฟอรี่
นำกำลังจากทหารเรือเทศบาลนครเกาะสมุย
แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลออกค้นหาผู้สูญหายทันที
จากการสอบสวนทราบว่าเรือเฟอรี่ลำดังกล่าว
เป็นเรือเช่าหมอลำมาเป็นการบรรทุกขยะ
ไม่มีผู้โดยสารแต่ก็จะมีรถบรรทุกพ่วงสามคันรถกระบะหนึ่งคันนะ
มีกัปตันพร้อมกับลูกเรืออีกสิบสองคนคนขับรถอีกสี่คนรวมทั้งหมดสิบหกคนด้วยกัน
เบื้องต้นเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ช่วยมาได้สิบเอ็ด
โดยเก้าคนพบว่าทั้งหมดไปเกาะอยู่ในห่วงยางลอยคออยู่กลางทะเลล่ะครับ
ห่างจากจุดที่เรือล่มเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่
อีกสองคนเขาลอยคอแล้วก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งที่เกาะแตนซึ่งห่างจากเกาะสมุยกิโลกว่า
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนะฮะได้รับแจ้งจากทีมค้นหาว่าไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
คือนายเทวินซึ่งเป็นกัปตันเรือลำดังกล่าว
ลอยในทะเลครับใกล้กับชายฝั่งเกาะแตนก็ทำให้ตอนนี้
ผู้สูญหายเนี่ยยังคงเหลืออยู่สี่รายที่ยังหาไม่เจอนะครับ
ในวันนี้ครับนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีมีการเรียกประชุมเลย
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนในการค้นหาผู้สูญหายอีกสี่ราย
คือนายศิรวุฒิทองบุญยัง นะฮะแล้วก็นายชิวกรวัชราฤทธิ์ซึ่งเป็นกลาศรี
นายศิววุฒิเนี่ยเป็นเป็นช่างกลนะฮะนะฮะทางด้านของนายธิวกรเนี่ยเป็นกราศี
นางนพรดาจันหารเป็นพนักงานขายของแล้วก็นายชายชาญ
เป็นคนขับรถสิบล้อที่ไปกับเรือเฟอรี่ลำนั้น
ส่วนแผนการค้นหาผู้สูญหายนะฮะในวันนี้เองเนี่ย
ก็ยังคงต้องใช้เรือของตำรวจน้ำและเรือของทัพเรือภาคที่สอง
ออกค้นหาในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงจุดที่เกิดเหตุขณะเดียวกันก็มีหน่วยซิลครับนะฮะของทัพเรือภาคสองไปร่วมค้นหาด้วยนะพร้อมกันกับการวิเคราะห์สภาพกระแสน้ำความลึกของน้ำทะเลจุดที่เรือเฟอร์รี่ล่มเพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนำมาเป็นข้อมูลในการวางแผนในการกู้ซากเรือ